ถึงแม้ว่าจะผ่านพ้นช่วงปีใหม่มาแล้วเนี่ย
แต่ก็ยังมีเรื่องของข่าวอุบัติเหตุ

อย่างผู้ชายคนนึงเนี่ยนะเขารับอาชีพเสริม

แล้วก็ไปชนกับเสาบอกทาง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครนายกค่ะ

ชนเสาบอกทางที่หน้าวัดเกาะเรียง

ที่เกิดเหตุนะคะก็พบศพของผู้ชายคนนี้

สภาพคือกระโหลกศีรษะแตก

ศพของผู้เสียชีวิตคนนี้เขามีรอย

ใกล้ๆกันเนี่ยไปพบกับด้ามมีดพกตกอยู่ ปลายมีดเนี่ยหักกระเด็นหาไม่พบนะคะ จากการสอบถามก็ทราบว่าผู้ตายเนี่ยเป็นช่างสักยันต์บ้านอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณ ห้า กิโลเมตร

บอกกับญาติเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะไปรับ

เครื่องเสียงเครื่องไฟในงานเลี้ยงปีใหม่

หลังจากนั้นค่ะญาติก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
มารู้อีกทีนึงเสียชีวิตไปแล้ว

พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุอาจจะหลับใน

ทำให้รถเสียหลักแล้วก็ไปชนกับเสาบอกทาง

ของนักท่องเที่ยวเสียหลักเหมือนกัน

เป็นแบบนี้ตกลงไปในเหวลึกบริเวณ
ถนนทางหลวงชนบทสายปิงหลวง
ผามุงซึ่งเป็นเขตติดต่อ

ผู้โดยสารบาดเจ็บสาหัสสี่คน
มีนายปิติพัฒน์ม่วงงามอายุ สามสิบแปด ปี

นายสุธินอาทิตย์ตั้งอายุ สามสิบ ปี

ศรีแสนห้าวอายุสามสิบปี

ระยะย้อยอายุสามสิบหกปี

นี่ต้องใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะเพราะว่า

เป็นเหวลึกแล้วเป็นทางลาดชันด้วย

มันขึ้นเต็มไปหมดเลยต้นไม้ใบย่าต่าง

คนเจ็บขึ้นมาได้มันก็ทุลักทุเล

พอนำตัวคนเจ็บขึ้นมาได้
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

ทั้งสี่คนกำลังจะไปจังหวัดอุตรดิษฐ์
โดยจะข้ามโป๊ปากนาย

หลายกิโลเลยประกอบกับคนขับรถ

ขึ้นเขาด้วยเลยทำให้รถเสียหลัก
ถอยลงมาแล้วก็ตกลงไปที่เหวลึก
จนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ